จบลงไม่ดีเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะฝ่ายหนึ่งเนี่ยเสียชีวิต
ส่วนฝ่ายที่ก่อเหตุก็ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ
กรณีที่สาวธอมทะเลาะกับแฟนแล้วก็ก่อเหตุเนี่ย
เอาน้ำกรดไปราดใส่เขาอะค่ะ

จนแบบคือสุดท้ายแล้วเนี่ยแฟนสาวเสียชีวิตนะคะ
รถกระบะคันนี้คือรถที่ผ่านมาแล้วเขากระโดดขึ้นไปขอความช่วยเหลือค่ะ
แล้วสาวธอมก็กระโดดตามขึ้นไปก่อเหตุ
เขาก็เลยขับไปที่โรงพยาบาลเลยเพราะเห็นว่ามีคนบาดเจ็บสาหัส ครับ
สุดท้ายแล้วสาวธอมคนก่อเหตุคนนี้คุณทันชนกเนี่ยถูกควบคุมตัวเอาไว้นะคะ
ให้ฟังนิดนึงคือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนสี่ทุ่มวันที่หกสิงหาคม
สพเมืองหนองคายได้รับแจ้งมีคนถูกน้ำกรดสาดและถูกแทงด้วยกริดสี่สิบแปดแผลคุณผู้ชม
ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลหนองคายแล้วหลังจากนั้นผู้บาดเจ็บคนนี้ก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
ถ้าดูจากกล้องวงจรปิดนะคะคุณผู้ชมรถกระบะคันนี้เข้ามาหน้าห้องฉุกเฉิน
ตอนที่เจ้าหน้าที่เนี่ยนำผู้ป่วยเข้าไปรักษารอปภเนี่ยก็เข้ามาล็อกตัวนะคะ
คนก่อเหตุก็คือนางสาวทันชนกศรีมีเข้ามาล็อกตัวไว้เลยนะคะสภาพร่างกายตอนนั้นของคุณทันชนกเนี่ยคือเต็มไปด้วยเลือด
ผู้บาดเจ็บก็ต้องถูกนำตัวส่งห้องฉุกเฉินคนที่มาด้วยที่เป็นคนก่อเหตุก็ถูกล็อกตัวเอาไว้
สอบสวนจนทราบว่าเกิดจากความหึงหวงค่ะเพราะว่าคุณจตุพรชัยแสงผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็นคนหน้าตาดีมีคนมาชอบพอหลายคนทำให้ผู้ก่อเหตุหึงหวง

แล้วเขาเตรียมน้ำกรดใส่เหยือกเอาไว้ด้วย

เนี่ยค่ะหลังเลิกงานพอผู้ตายขึ้นมาที่รถ
ระหว่างทางเขาก็โผล่ขึ้นมา

ผู้ตายเลยจอดรถข้างทางแบบนี้ค่ะ

เผอิญว่ารถกระบะคันนี้ขับผ่านมา
เขาก็วิ่งนะคะวิ่งขึ้นไปกระโดดขึ้นท้ายรถกระบะ
ผู้ก่อเหตุวิ่งตามมาทัน

เสร็จแล้วสาดน้ำกรดใส่หน้าคุณจตุพรทันที
แล้วก็เอากริดเนี่ยแทงไม่ยั้งเลยค่ะ
คนขับรถกระบะคันนี้คือเห็นเหตุการณ์ตลอด
ทั้งคนที่หนีขึ้นมาทั้งคนที่ตามขึ้นมาทำร้าย ครับ
เขาเห็นท่าไม่ดีเขาเลยขับรถคันนี้ค่ะ
ไปโรงพยาบาลเลยค่ะไปโรงพยาบาลหนองคาย
แล้วก็มาต่อที่คลิปนี้คุณผู้ชมค่ะ
เรียกให้รอปภมาช่วยกันจับผู้ก่อเหตุ
ส่วนคุณจตุพรเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาพาเข้าห้องฉุกเฉินไป
แต่ไม่ทันค่ะเธอเสียชีวิตในเวลาต่อมานะคะ
รอปภโรงพยาบาลคุณสันติราชเล่าบอกว่าพอรถกระบะขับมาจอด
คนขับร้องบอกให้รอปภช่วยจับผู้ก่อเหตุเอาไว้ที
ก็เลยรู้ว่านี่เป็นการทำร้ายร่างกาย
มาถึงโรงพยาบาลผู้บาดเจ็บไม่ได้สติแล้ว
แล้วมีบาดแผลหลายแห่งทั้งใบหน้าและร่างกายนะคะ
พนักงานเปรย์ก็รีบนำตัวเข้าห้องฉุกเฉิน
ส่วนผู้ก่อเหตุรปภช่วยกันควบคุมตัวส่งตำรวจ
ก็เนี่ยค่ะไม่มีท่าทีขัดขืนอะไรนะคะ
แต่อย่างหนึ่งคือขอใช้โทรศัพท์ตลอดเวลาค่ะ อืม ไม่ไม่ไม่ขัดขืนครับนิ่งแล้วก็จะโทรศัพท์อย่างเดียวคือไม่หนีแกบอกว่าไม่หนีคือเราเชิญลงมาข้างล่างก่อนแต่ก็ลงมาด้วยดีครับ ครับไม่มีขัดขืนอะไรครับ อาการของผู้หญิงตอนนั้นหนักมากแล้วหรือยังคะ ก็ไม่ได้สติ
คือนอนนิ่งอยู่ท้ายรถครับผู้ก่อเหตุเพิ่นบอกว่า เป็นเหตุหึงหวง
คุยกันไม่ลงตัวลงรอยไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจกัน

เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบปัจจุบันทันด่วนจริงนะคะ
ผู้เสียชีวิตเขาพยายามเอาชีวิตรอดนะคะ
ขอความช่วยเหลือแต่ว่าผู้ก่อเหตุกระโดดขึ้นมา
แล้วคนขับรถคันนี้ก็ตัดสินใจถูกต้องจริงค่ะขับมาส่งที่โรงพยาบาลนะคะ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะทางภูมิกับสพเมืองหนองคายบอกว่า
ตำรวจคุมตัวนางสาวทันชนกออกจากห้องขังไปสอบปากคำเพิ่มเติมนะคะ
และชี้ยืนยันอาวุธที่ใช้ก่อเหตุ
ให้คุณผู้ชมดูภาพระหว่างควบคุมตัว
เนี่ยค่ะไม่ยอมพูดอะไรทั้งสิ้นเลยนะคะ ครับ
ตำรวจก็ควบคุมตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดหนองคายทันที
ขณะถูกควบคุมตัวที่โรงพักก็มีอาการเครียดนะคะ
ไม่มีญาติมาเยี่ยมหรือประกันตัวนะคะ
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และถ้ารวบรวมพยานหลักฐานพบว่าผู้ก่อเหตุ
เตรียมการมาก่อนก็สามารถแจ้งข้อหาเพิ่ม
เป็นฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อนได้
ซึ่งอันนี้โทษก็จะหนักขึ้นนะคะ